นี้นะคะมาดูบรรยากาศเกี่ยวกับการเลือกตั้งนอกราชอาณาจักร ใช่
จริงกำหนดก็คือสี่ถึงสิบหกมีนาคมนี้นะคะ
ประเทศเขาก็จัดการเลือกตั้งที่แตกต่างกันไป

พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่กรุงกวาลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซีย
เมื่อวานนี้เปิดให้เลือกตั้งนอกราชอาณาจักรเป็นวันแรก
จริงกำหนดที่กุลาลัมเปอร์ได้วันเดียวนะคะ
แต่ว่าเมื่อวานมีคนไปใช้สิทธิ์เยอะมาก

ทำให้ไม่สามารถลงเลือกตั้งได้ทุกคน
เพราะฉะนั้นต้องมีการประกาศเพิ่มวันนะคะ
ขณะที่การหาเสียงโค้งสุดท้าย สิบสาม วันที่เหลือ สิบห้า วันที่เหลือเนี่ยนะคะ
ที่ก่อนจะมีการเลือกตั้งพักใหญ่

ประชาธิปัตย์กับเพื่อไทยเมื่อวานใจตรงกัน
บึงกลุ่มแล้วก็ไปเจอกันด้วย

จับมือ shake hand ตบไหล่กัน นี่ไง โอ้นั่น

อยากรู้จังเลยว่าคุณหญิงสุดารัฐกับคุณอภิษฎเขาคุยอะไรกัน
ก็มีการพูดคุยกันปกตินะคะ
เขาบอกแล้วก็มีการต่างคนเนี่ยต่างสลับตบไหล่ผู้สมัครในเขตนั้นเป็นการสู้นะ

ขบวนหาเสียงของพักประชาธิปัตย์
นำโดยนายอภิษฎเวชาชีวะหัวหน้าพัก
และพักเพื่อไทยนำโดยคุณหญิงสุดารัฐเกยุ
ราพันธ์ประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งพรรคเพื่อไทยเจอกันโดยบังเอิญค่ะ จากการลงพื้นที่เมื่อวานนี้นะคะ แถวแถวหมู่บ้านสหกรณ์บึงกลุ่ม ซึ่งทั้งนายอภิสิทธิ์และคุณหญิงสุดารัตน์
ทักทายกันถ่ายรูปร่วมกันด้วยนะคะ
โดยนายอภิษฎแซวคุณหญิงสุดารัฐแบบติดตลกบอกว่าขยันมากนะครับ
ผมกลับก่อนละกัน นิดนึง นิดนึงนิดเดียวนะคะ นิดนึงนิด นึง อืม
ที่ทั้งสองคณะจะแยกย้ายไปหาเสียงให้กับผู้สมัครของตัวเองต่อไปนะคะ
ขณะที่ ในชวนหลีกภัยนำทีมผู้สมัครสอสอของประชาธิปัตย์
ลงพื้นที่เพชรชบุรีและสมุทรสาคร ทีมนี้ขึ้นรถแห่หาเสียงเลยนะ
ย้ำว่าวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมนี้นายอภิษฎเวชชาชีวะหัวหน้าพรรค
จะไปปราศัยนะที่สมุทรสาครคือลงพื้นที่ไปบอกก่อนว่า
เดี๋ยว สิบเอ็ด มีนาคมนี้ เดี๋ยวคุณอภิษฎจะมา เดี๋ยวหัวหน้าพรรคจะมานะ
แต่ในชวนก็บอกว่าวันที่สิบเอ็ดน่ะที่คุณอภิษฎมาตัวเองไม่ได้มาด้วยนะ
เพราะว่าจะต้องแยกกันหาเสียงให้ครอบคลุมทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด
นี่เป็นบรรยากาศนะคะของประชาธิปัตย์ก่อน ครับ
ไปดูฝากฝั่งของเพื่อไทยอีกหนึ่งท่านก็ลงพื้นที่คือนายชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับ
ลงพื้นที่พร้อมด้วยผู้สมัครสอสอพักเพื่อไทยที่สมุทรปราการ
ก็ไปตลาดสดนิคมอุตสาหกรรมบางปูตลาดโบราณบางพลี
ซึ่งก็ได้รับเสียงตอบรับจากพ่อค้าแม่ค้า
กับประชาชนที่ไปท่องไปเที่ยวไปซื้อของจับจ่ายใช้สอยกันเยอะมาก
ตอนนี้ก็ระดมลงพื้นที่กันเยอะมากนะครับ
ค่ะจากคุณชัดชาติไปดูคุณชัชวานกันหน่อยนะฮะ
คุณชัชวานคงอุดมหัวหน้าพักพลังท้องถิ่นไทยพร้อมด้วย
คุณฟิล์มรัฐภูมิโตคงทรัพย์รองโฆษกของพักนะคะ
เมื่อวานเนี่ยนี่ไงคุณฟิล์มลงพื้นที่ไปที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ
นำทีมผู้สมัครสอสอทั้งสิบเขตของพัก
ลุยหาเสียงเลือกตั้งในช่วงโค้งสุดท้าย
โดยได้กระแสตอบรับจากประชาชนคนขอนแก่นเป็นอย่างดีนะคะ

แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพักพลังประชารัฐกันหน่อยนี่

ลุคใหม่นะคะ ลุงตู่ลุคใหม่ในชุดวอร์มชุดกีฬาชวนออกกำลังกายวันหยุด
แฮชแท็กผมพร้อม

พาคุณผู้ชมมาดูบรรยากาศเกี่ยวกับเรื่องของการเลือกตั้งนอกราชอาณาจักร
ตัวจริงไม่ใช่เฉพาะในไทยเท่านั้นที่ตื่นตัว
นี่คือบรรยากาศที่หน้าสถานทูตไทยประจำกรุงโกลาลัมเปอร์
ประเทศมาเลเซียคึกคักมากคนที่สามารถเลือกตั้งได้เนี่ย
หลังจากที่ลงทะเบียนไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเขามายืนรอคิวแบบนี้เลยนะคะ
เพื่อที่จะเข้าคูหาใช้สิทธิ์เลือกตั้งบรรยากาศค่อนข้างสับสน
แต่ไม่ถึงขั้นวุ่นวายนะสับสนเพราะว่าคนจำนวนมาก
แต่การตั้งคูหาของสถานทูตตั้งไว้สามจุด
คือมีสามคูหาแล้วคนไปเป็นพันนะคุณ ต้องใช้เวลาค่อนข้างนานใช้เวลาค่อนข้างนานนะคะ
ที่ไปทั้งหมดเมื่อวานนี้ สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า คน
ทำให้คนที่มาต่อแถวเนี่ยต่อแถวยาวเลย
ใช้เวลาหลายชั่วโมงยืนตากแดดแบบนี้แต่ว่าหลายคนก็รอนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะนายอิทธิพรบุญประคองประธานกรกตได้กล่าวว่า
คือเมื่อวานลงทะเบียนขออภัยนะคะเลือกตั้งไม่ครบทุกคน
กรกตเลยบอกแบบนี้ดำเนินการประสานสถานทูตให้เพิ่มวันออกเสียงแล้ว
อีกหนึ่งวันคือวันนี้เริ่มตั้งแต่แปดนาฬิกาเป็นต้นไป
เมื่อวานนี้เปิดแปดโมงปิดสามทุ่ม สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า คนเนี่ย
หมดนะไม่หมดวันนี้มาต่อมาต่อ
วันนี้เริ่มแปดนาฬิกาเป็นต้นไป
แต่ยังไม่ได้พูดถึงว่าจะไปถึงวันไหนขอแค่ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเก้า คน
ลงคะแนนให้ครบให้ใช้สิทธิ์ให้ครบนี่คือคำแถลงจากกกตนะคะ
คุณผู้ชมก็ส่งมาว่าจะเลือกพักไทยรัฐทีวี
เบอร์สามสิบสอง น่ารักมาก น่ารักมาก ค่ะ